คุณผู้ชมคะมาตามความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะ
กรณีหญิงสาววัยสิบเก้านะคะที่เขาไปสมัครงาน
เป็นพนักงานที่ห้างขายวัสดุเกาะสร้างในจังหวัดอุดรธานี
แต่เธอบอกว่าเธอถูกหัวหน้างานล่วงละเมิดทางเพศสี่ครั้ง
เริ่มตั้งแต่เดือนมีนาคมล่าสุดในมิถุนายนที่ผ่านมานี่เอง
เธอบอกว่าเธอทนไม่ไหวแล้วก็เลยไปแจ้งความที่สพเมืองอุดรธานี
ให้เอาผิดกับหัวหน้างานคนนี้นะคะ
คือหัวหน้างานคนนี้เนี่ยขู่เธอ
บอกว่าถ้าเกิดไม่ไปกับเขาเนี่ยไม่ได้นะเดี๋ยวจะประเมินงานไม่ผ่าน
เพราะว่าเขามีหน้าที่ในการประเมินผลงานว่าทดลองงานผ่านไหม

และตั้งแต่ครั้งแรกที่มีการล่วงละเมิดมีการถ่ายคลิปเอาไว้
บอกว่าถ้าไม่ไปอีกครั้งต่อไปเนี่ยจะเอาคลิปเหล่านี้ไปประจาน
เธอบอกเธอถูกขู่ฆ่าเลยด้วยซ้ำนะคะก็เลยไปแจ้งความ
ตำรวจออกไม้จับจับหัวหน้างานคนนี้ได้แล้ว
แต่หัวหน้างานคนนี้ให้การอีกแบบหนึ่งเลย

อีกเรื่องเลยบอกว่าเป็นการสมยอมกันแอบคบกัน

แล้วเขาจะแบล็คเมย์เอาเงินผม
ทีนี้ค่ะมาไล่เรียงดูเหตุการณ์กันก่อนนะคะ
เรื่องนี้นางสายนามสมมุติอายุสี่สิบสามปีผู้เป็นแม่
ก็ไปพบกับตำรวจภูทรเมืองอุดรธานี
ก็พาลูกสาวอายุสิบเก้าปีนางสาวบีนามสมมุตินะคะที่เป็นผู้เสียหาย

แล้วก็ไปชี้ภาพหัวหน้างานที่ตกเป็นผู้ต้องหาข่มขืน

ทีนี้ตำรวจก็นำมาซึ่งการออกหมายจับด้วย
เราก็ให้นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าให้
ก็ไปเจอกับแม่ลูกคู่นี้นะคะได้ไปคุยกับผู้เสียหายด้วย
คุณนฤทธิบุญนิ่มค่ะนักข่าวของเรา
ไปคุยกับคุณแม่และลูกสาวที่เป็นผู้เสียหาย
เขาก็เล่าเหตุการณ์ให้เราฟังแบบนี้นะคะ
เหตุการณ์นี้มันเริ่มขึ้นตั้งแต่เดือนมีนาคม
ต่อเนื่องมาจนถึงเดือนมิถุนายน
ผู้เสียหายบอกว่าพอเธอเรียนจบชั้นมหกอะค่ะ
ก็ไปสมัครงานที่ห้างขายอุปกรณ์ก่อสร้าง
ทดลองงานห้าเดือนถึงจะได้บรรจุเป็นพนักงานประจำ

แต่พอเข้าสู่เดือนมีนาคม
ในฤทธิ์หัวหน้าแผนกพยายามเข้ามาพูดจาตีสนิทในเชิงชู้สาว
ซึ่งตัวเธอบอกว่าเธอไม่ชอบเธอมีแฟนอยู่แล้วเธอมีแฟนเป็นธอม

ก่อนเกิดเหตุในฤทธิ์ก็มาคุยกับเธอ
บอกว่าในฤทธิ์เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะให้พนักงานผ่านการทดลองงานหรือไม่ก็ได้
คือเป็นคนประเมินและสามารถให้ใครออกจากงานก็ได้นะ
ดังนั้นถ้าอยากจะผ่านการทดลองงานไปคุยกัน
ก็บังคับพาเธอขึ้นรถค่ะ
ล็อกประตูรถขับออกไปจากห้าง
จอดที่สวนสาธารณะหนองแด่ห่างจากห้างไปประมาณสองกิโล
และบังคับให้เธอใช้มือจับอวัยวะเพศ
และสำเร็จความไคร้ให้ในรถ
อันนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งแรกนะคะ
ถัดมาครั้งที่สองเดือนเมษายนเอาอีกค่ะ
ก็เข้ามาเหมือนเดิมแต่ผู้เสียหายบอกว่าครั้งนี้เธอไม่ยอมไป
ฤทธิ์ก็เลยขู่ว่าถ้าไม่ไป จะไม่ให้ผ่านการทดลองงาน
เธอก็เลยต้องยอมขึ้นรถไปด้วย
ฤทธิ์ขับรถเก๋งไปจอดที่เดิมแต่คราวนี้บังคับให้เธอ
ใช้ปากอมอวัยวะเพศให้จนสำเร็จความไคร่
ครั้งที่สามเดือนถัดไปเดือนพฤษภาคม
ฤทธิ์ก็บังคับเธอขึ้นรถไปอีก
แต่ครั้งนี้ในฤทธิ์ข่มขืนเธอในรถจนสำเร็จความไคร่
ครั้งที่สี่ครั้งล่าสุดก็คือสิบสองมิถุนายนที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ถูกขู่ว่าจะนำคลิปที่ข่มขืนในรถ
แฉประจานถ้าไม่ยอมไปด้วยเธอก็เลยต้องยอม
คราวนี้ในฤทธิ์หัวหน้างานคนนี้พาเธอไปข่มขืนที่รีสอร์ท
แล้วเธอก็ถ่ายภาพเอาไว้ทุกครั้งที่ถูกบังคับให้ไปด้วยนะคะ
เธอบอกว่าไม่ไหวแล้วครั้งสุดท้ายเนี่ยแค้นใจมาก
กลัวแฟนจะรู้กลับถึงบ้านก็เลยตัดสินใจเล่าเรื่องทั้งหมดให้แม่ฟัง
แม่ก็เลยพาไปแจ้งความสิบห้ามิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ
พอหนูปฏิเสธหนูกลัวแล้วหนูก็ถามทำไมพี่มาทำแบบนี้
หนูไม่เอาแล้วหนูจะกลับหนูจะกลับอย่างเดียว
พอเขาเริ่มไม่พอใจเขาก็เริ่มดึงมือหนูแรงขึ้น
กระชากตัวหนูไป แล้วเขาก็ถอดกางเกงเขาแล้วก็ดึงหนูไปทำ
พอหนูมือข้างหนึ่งหนูจับแขนเขาออกพยายามตีแขนเขาเขาก็ไม่ยอมปล่อย
เอาไปทำจากอวัยวะของเขา

หนีเขาไม่รอดค่ะแล้วในรถมันแคบ ยังไงก็ดิ้นไม่ได้
ครั้งนั้นก็คือเขาข่มขืนหนูในรถเลย ทั้งบีบคอหนูจับแขนหนู
บางทีก็ถอดหนูดึงเสื้อผ้าหนูออกพยายามถอดเสื้อผ้าทั้งมือนึงก็บีบคอหนู
หนูขอว่าปล่อยหนูไปเถอะอย่าทำกับหนูแบบนี้
เขาก็ไม่อะไรเขาหัวเราะด้วยพี่ครั้งนี้เขาเหมือนเขาเมาเมาเขาโมโห
แล้วเขาก็ขู่หนูให้หนูมาเขาบอกว่าถ้าหนูไม่มาหาเขาเขาจะเอาคลิปหนูไปประจาน
หนูไม่รู้ว่าเขาไปถ่ายคลิปหนูไว้ตอนไหนหรือยังไงตอนนั้นหนูก็กลัวเขาบังคับให้หนูไป
เขาบอกให้หนูน่ะไปหาเขาที่บ้านงานเลี้ยงก่อนแต่หนูไม่ไป
หนูกลัวคนเห็นแล้วหนูก็อายอยู่แล้วเพราะที่นั่นก็คือมีแต่คนที่รู้จัก
เขาเลยบอกให้หนูไปรับเขาอยู่ที่หน้ารีสอร์ทหนูก็เลยไปตรงนั้น
แล้วเขาก็ขู่หนูให้เขาจะไปเปิดห้องเพราะว่าเขาจะไปคุยที่รีสอร์ทให้หนูทำตัวเฉย
เพราะเขาเหมือนเขาบอกว่าเขามีปืนมาด้วยพอเขาไปเปิดห้องเข้าห้องได้เขาก็ดึงแขนหนูไปที่เตียง
แล้วเขาก็บีบคอหนูพยายามถอดเสื้อผ้าหนู
ส่วนคุณแม่ของผู้เสียหายก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราว่าพอแจ้งความแล้วเนี่ยนะคะก็มีการสอบปากคำไปแล้ว
ฝ่ายชายก็ยอมรับว่าก่อเหตุจริง แล้วพยายามไกล่เกลี่ยขอให้เรื่องจบ ให้เรียกค่าเสียหายมา
แม่บอกว่าแม่ก็เลยเรียกค่าเสียหายไปสามแสนคิดว่าคงไม่จ่ายแน่ๆซึ่งใจจริงแม่ต้องการจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเพราะรับไม่ได้กับเรื่องที่เกิดขึ้น
ผู้ชายก็บอกว่าใช่ผมทำจริง ตามที่ใช่เขาพูดอย่างนี้เลย
ใช่ผมทำจริงตาม ต่อหน้าแม่ต่อหน้าพยานหลายคนต่อ ร้อยเวรด้วย เขายอมรับว่าเขาทำจริงตามที่น้องบอกสามสามสามครั้งสี่ครั้งเขายอมรับหมดเลย อ่าว่าได้ไปจริงๆได้ทำจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่รู้เลยว่าแล้วผมผิดหรอ
เขาพูดตะคอกใส่เราเลยแล้วผมผิดเหรอแล้วผมผิดอะไรเนี่ย

บอกเลยว่าก็ไม่ผิดได้ไงเขาไม่ใช่ลูกเมียคุณคุณลวงเขาไปข่มขืนก็ข่มขืนเนี่ย ขนาดญาติเขาที่เป็นตำรวจเขายังพูดอย่างนี้เลยตอนแรกในใจคิดจะเอาห้าแสนอยู่แล้ว แต่ดูแม่เขาโน่นแน่นั่นเนาะแม่ก็เลยอะสามแสนคงจะไม่กล้าจ่ายหรอกไม่มีปัญญาจ่ายหรอกแม่คิดอย่างนี้แม่ก็เลยเรียกไปสามแสน เขาก็ร้องโอ้กันใหญ่เลย เขาไม่มีจ่ายเราเพราะเราตั้งใจที่จะเรียกแรงๆเพื่อให้เขาไม่สามารถจ่ายเราได้เราจะได้ทำคดี
วันเวลาที่มีการแจ้งความกันเนี่ยนะครับอันนี้ก็ถือว่าล่วงละเมิด ใช่ค่ะแต่ถ้าเกิดเกินแล้วเนี่ย ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่อาจจะยอมความกันได้ถ้าเกิดเป็นการสมยอมกันอันนี้ทนายบอกนะ
หรือถ้าจะเอาเรื่องจริงก็ต้องไปหาหลักฐานนะครับ
วันนี้ตำรวจสพเมืองอุดรธานีออกหมายจับผู้ก่อเหตุแล้วนะครับ
นี่ฮะซึ่งชื่อจริงก็คือนายฤทธิเรกโพนทองนะครับ
ตกเป็นผู้ต้องหาช่วงบ่ายที่ผ่านมา
ตำรวจไปควบคุมตัวที่บ้านพักนำตัวมาสอบปากคำ
พลตำรวจรีวรณัฐผันผ่อนผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานีมาสอบปากคำด้วยตัวเองนะครับ
ซึ่งนายฤทธิเรกให้การลักษณะภาคเศษนะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวลองฟังดูนะฮะคือเขาบอกว่า
เขายอมรับว่าเขาได้ร่วมหลับนอนกับหญิงผู้เสียหายจริง
แต่ไม่ได้ข่มขู่ไม่ได้ข่มขืนเป็นการสมยอมทั้งสองฝ่าย
เขาเป็นหัวหน้าแผนกเครื่องมือช่าง ส่วนหญิงสาวที่มาแจ้งความเป็นพนักงานใหม่
ระยะแรกไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นพอเข้าสู่เดือนที่สามของการทำงาน
หญิงคนนี้ก็มักเข้ามาพูดคุยหยอกล้อถูกเนื้อต้องตัวเขา
โดยเฉพาะเวลาที่อยู่กันสองต่อสองในห้องทำงาน จะมาบีบนวด
มาเอาหน้าอกมาถูหลังอันนี้เขากล่าวอ้างนะ ซึ่งเขาก็พยายามไม่ตอบโต้แล้ว
เพราะว่าภรรยาเขากำลังตั้งท้องอยู่แล้วก็ทำงานในห้างเดียวกันด้วย
ไม่อยากมีปัญหาแต่หญิงคนนี้ก็หนักข้อขึ้นถึงขั้นในที่ทำงานเนี่ย
มาจับอวัยวะเพศเขาเล่นขณะทำงาน แล้วมันก็เกิดเหตุจนได้
วันหนึ่ง ก็เข้ามาถูเอาหน้าอกถูแผ่นหลังเข้ามาบีบนวดไหล่
เอามือมาจับอวัยวะเพศเขาจนเขามีอารมณ์ทางเพศและหักห้ามใจไม่ได้
ก็เลยเป็นครั้งแรกที่ชวนนั่งรถเก๋งของเขาไปที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่งที่เป็นที่เปลี่ยว
แล้วก็ได้ช่วยสำเร็จความไคร่ให้เขา หลังจากนั้นก็มีชวนกันไปอีกในครั้งที่สองนะฮะ
แล้วก็ครั้งที่สามและครั้งที่สี่โดยนายฤติเรกบอกว่าครั้งที่สองเนี่ยอันนี้ถึงขั้นมีอะไรกันในรถ
ค่ะซึ่งจะไม่ตรงกับผู้หญิงใช่ไหมใช่ผู้หญิงบอกครั้งที่สามถึงจะมีอะไรกัน
แต่เขาบอกมีกันตั้งแต่ครั้งที่สองครั้งที่สามกับครั้งที่สี่เนี่ย
อันนี้ไม่ได้ไปรถเขาแต่เป็นรถจักรยานยนต์ที่ขี่ไปกันไปที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ใกล้ใกล้กับห้างซึ่งเขาบอกว่าหลักฐานนี่ไง อืม
หญิงผู้เสียหายเนี่ยเป็นคนขี่รถไปเองค่ะเป็นคนขี่รถพาไปเองนะครับ
เพราะฉะนั้นเขาไม่ได้ข่มขืนนะแต่ว่าเป็นการลักษณะแอบคบกันแล้วก็มีอะไรกัน
ฝ่ายหญิงสร้างเรื่องขึ้นมาเพื่อเรียกร้องเงินเพราะว่าพอครั้งที่สี่ผ่านไปสองสัปดาห์
หญิงคนนี้มาบอกเขาว่าประจำเดือนไม่มาสงสัยจะท้องเขาก็คิดหนักมาก
แล้วภรรยาเขาก็กำลังท้องอยู่นะ ทีแรกเนี่ย
ฝ่ายหญิงคนนี้บอกว่าต้องการเงินหนึ่งแสนบาทเป็นค่าเสียหาย
แต่เขาไม่มีให้ ก็เลยตัดสินใจเล่าเรื่องให้ภรรยาฟัง
ภรรยาเขาพาผู้หญิงคนนี้ไปตรวจท้องที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งที่อุดรธานี
ปรากฏว่าไม่ท้องค่ะผู้หญิงคนนี้ก็เลยโกรธ
แล้วก็ไปเล่าเรื่องให้แม่ฟังแล้วก็มาเนี่ยฮะเรียกเงินเขาทีนี้เรียกสามแสนเลย
เอาลองฟังดูครับ ไม่เป็นความจริงครับ
เพราะว่าโดนแบล็คเมย์น้องแบล็คเมย์เอาเงินผมตั้งแต่ผม
ก็เหมือนที่ผมพูดตั้งแต่แรกแล้วแหละ นะครับ ทุกอย่างก็คือ แต่ถามว่ามีอะไรกันไหม
มีจริงแต่วันนี้ที่ผมมายืนยันตัวตนก็คือผมกับน้องก็คือเราเป็นกิ๊ก
เราเป็นแฟนเรารักกัน แต่ด้วยเหตุและผลอะไรของน้องที่น้องอยากได้เงินผม
อันนี้ผมไม่รู้ผมก็ต้องยอมรับว่าผมเป็นคนเจ้าชู้
ก็ดูได้ที่ประวัติว่ามีเมียกี่คน นี่ผมยอมผมยอมผมยอมจริงผมยอมรับ
แต่เรื่องก็คือ แต่คนอย่างผมไม่เคยที่จะไปข่มขืนหรือกระทำชำเราคน
เด็ดขาด ลูกผู้ชายครับผม ผมผมก็อยากจะขอโทษแฟนนะครับ
ก็รู้สึกผิดตั้งแต่ตั้งแต่ทำลงไปแล้วแหละแต่ก็ต้องด้วยตัวของตัวเอง
นี่แหละบาปกรรมที่ผมทำก็ผมก็สมควรต้องได้รับมัน
เสียใจ สงสารแม่

สิ่งที่ผมทำไป ลูกผู้ชาย ถ้าผมทำจริง ผมจ่ายเงินให้น้องสามแสนแล้ว
คือเขาบอกว่าพอเขาไม่จ่ายเงินสามแสนเนี่ยรู้ตัวอีกทีก็คือหมายจับมาถึงบ้านแล้ว ใช่
แล้วเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้ข่มขืนนะครับและมันเกิดขึ้นก็เพราะว่าตัวเขาเองก็เป็นคนที่เจ้าชู้
ซึ่งตัวผู้ต้องหาเนี่ยนะครับตามประวัติเคยมีภรรยามาแล้วสามคนมีลูกสามคนนะ
อีกคนนึงเนี่ยคือภรรยาคนล่าสุดนะครับที่ตั้งท้องอยู่หกเดือนนะครับ
ภรรยาของผู้ต้องหาบอกกับ ผู้สื่อข่าวของเราทางโทรศัพท์นะครับบอกว่าเธอเสียใจกับสิ่งที่สามีก่อขึ้น
แต่ก็เชื่อใจแฟนที่บอกว่าไม่ได้ข่มขืนผู้เสียหายเพราะว่าก็รู้ว่าแฟนเนี่ยเป็นคนเจ้าชู้และแอบคบกับน้องคนนั้นเป็นกิ๊ก
อยากให้เรื่องนี้จบเร็วเชื่อว่าน้องผู้เสียหายสร้างเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อเรียกร้องเอาเงินจากแฟน

ก็คือมันดูเสียหายไปหมดกระโพกหัวข้อ
กลัวกระทบต่อ ต่อลูกที่อยู่บ้านด้วยอย่างเงี้ย
คือตัวฝ่ายชายผู้ต้องหาเนี่ยนะคะ
ก็ย้ำนะคะว่าไม่ได้เอาตำแหน่งหน้าที่การงาน
ข่มขู่นางสาวบีให้ไปร่วมหลับนอนด้วย
แต่ก็แอบคบกัน

ก็จะลักลอบส่งข้อความกุ๊กกิ๊กกันทางไลน์
พอกลับบ้านฝ่ายชายก็ลบไลน์ออกเพื่อไม่ให้ภรรยารู้
แล้วก็ชวนกันไปร่วมหลับนอนไม่เคยข่มขู่ไม่เคยใช้กำลังข่มขืน
นางสาวบีมาโกหกว่าท้องแล้วก็เรียกเงิน
พอเรียกเงินแล้วไม่มีเงินให้ก็เลยไปบอกแม่
ให้ไปแจ้งความดำเนินคดีเพื่อแก๊กเมลตัวเอง
ถามว่ามีคลิปวิดีโอในโทรศัพท์มือถือไหม
ฝ่ายชายบอกว่ามีแต่ไม่ใช่คลิปการข่มขืน
แต่คลิปในวีดีโอนี้ตัวเองก็จะนำไปต่อสู้คดีในชั้นศาล
พลตำรวจรีวรณัฐบอกว่าเบื้องต้น
ตำรวจต้องฟังความทั้งสองฝ่าย
ก็จะเรียกพยานมาสอบปากคำเพิ่มนะคะ
เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อน
เบื้องต้นก็ต้องแจ้งข้อหาในฤทธิ์เอาไว้ก่อน
ก็คือข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่น
โดยขู่เข็นประการใดโดยใช้กำลังประทุษร้าย
โดยผู้อื่นนั้นอยู่ในภาวะไม่สามารถขัดขืนได้
ซึ่งแม่ของในฤทธิ์ผู้ต้องหาได้ยื่นหลักทรัพย์เพื่อขอประกันตัวสามแสนบาทนะคะ
ตำรวจบอกว่าเห็นว่าผู้ต้องหาไม่น่าจะหลบหนีมีที่อยู่ชัดเจนให้ประกันตัวไปค่ะ
หลังจากนี้ตำรวจจะส่งฟ้องแล้วก็ดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ
แม่ของในฤทธิ์ผู้ต้องหาก็บอกว่าเชื่อว่าลูกชายไม่ได้ทำ
เพราะว่าเคยเจอนางสาวบีผู้เสียหายกับเพื่อนร่วมงาน
ก็เคยไปกินข้าวที่บ้านของแม่ที่บ้านของฝ่ายชายด้วย
ให้การไม่ตรงกันทั้งสองฝ่ายใช่ค่ะนั่นเท่ากับว่าต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งโกหกแล้ว